มาถึงข่าวนี้ครับ จวกยับกู้ภัยทิ้งศพคารถตายอืดสิบสองชั่วโมง
คืออย่างนี้ฮะบนมอเตอร์เวย์มันเกิดอุบัติเหตุ
ครับกู้ภัยทางหลวงไปตรวจสอบแจ้งบอก ไม่พบผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต

เออ นะฮะ ปรากฏว่าเขาเอารถของกลางไปเก็บสิครับ
ไปเก็บสิบสองชั่วโมงแล้วเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบใหม่
ขออภัยนะฮะศพอะกระเด็นมุดลงไปอยู่ตรงตรงที่คนขับอะ

ได้พวงมาลัยเหรอคะ?

นั่นแหละนั่นแหละเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาครับ

ตำรวจทางหลวงสถานีย่อยเขาเขียวตะบนบางพระเบอร์ศรีราชา

หลังจากตำรวจทางหลวงเนี่ยนะฮะ
แจ้งให้กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชาเข้าเก็บศพ
นายพัทรชัยอัธพรอายุหกสิบแปดปี
เป็นชาวระยองท่านเสียชีวิตอยู่ในรถเก๋ง
ทะเบียนสองกไก่รอเรือหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดกรุงเทพมหานคร
พลิกคว่ำบนมอเตอร์เวย์ฝั่งขาเข้าพัทยา
เมื่อเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานนี้
หลังเกิดเหตุกู้ภัยทางหลวงเข้าตรวจสอบ

ไม่พบว่ามีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถ
ก็เลยเคลื่อนย้ายรถไปเก็บ
ในพื้นที่เก็บของกลางนั่นแหละนะครับ
กระทั่งทุ่มหนึ่งมีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
ไปพบศพนายพัทรชัยซึ่งเป็นคนขับ
อยู่ในสภาพแขนซ้ายแขนแขนซ้ายแขนขวาหัก
ขดตัวอยู่ตรงเบาะคนขับใต้พวงมาลัย
แล้วให้กู้ภัยสว่างประทีบมาเก็บศพ

แล้วติดต่อยาดคือสิบสองชั่วโมงผ่านไปแล้วนะครับ
นายธีรพงศ์ทรัพยาอายุสามสิบสี่หนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เพียวเยี่ยงไทยศรีราชาระบุบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยได้รับแจ้งเหมือนกัน
แต่กู้ภัยทางหลวงเข้าถึงพื้นที่ก่อน
แล้วแจ้งและตรวจสอบในรถแล้วบอกว่า
ไม่พบผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิต
ทางนี้เขาก็ยกเลิกภารกิจสิ
กระทั่งช่วงค่ำได้รับแจ้งให้ไปเก็บศพ

ถ้าเขาบาดเจ็บหรือบาดเจ็บสาหัสอะ
และสิบสองชั่วโมงที่ผ่านมาแล้วถ้าเขาตาย
ตอนหลังเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องที่มันไม่น่าเกิดขึ้น
จริงนะไม่รู้พวกกู้ภัยคิดยังไงนะ
แต่ผมว่างานนี้ไอ้กรณีนี้